คุณผู้ชมปกติเราเห็นที่บ้านเนี่ยก็จะมีห้องรับแขกห้อง รับรองถูกไหม แต่บ้านเนี้ยมี อ่า ครับ

การครั้งนี้นะทั้งพ่อแม่และเจ้าของบ้านหลังนี้บอกว่า
มาหน่อยมาจับลูกชายหน่อย
ลูกชายฉันเนี่ยชื่อว่าประทีปอายุสี่สิบเอ็ดปี

วันลูกฉันมันไม่ทำอะไรเลย
เสพยาทุกวันทั้งวันวันละหลายรอบ

กู้ภัยมาถึงปั๊บเจอนี่เลย

คือเขาเจอเพราะว่าเสพยาอยู่ในห้องหลังบ้าน

แล้วก็เอาขึ้นท้ายกระบะแบบนี้พาตัวไปบำบัด
ประทีบน่ะยังมึนอยู่มึนจากยา
แล้วก็บอกว่าผมเสพยาจริง
เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาหน่อยนะประทีบ
เสพเยอะไหมวันละกี่เม็ดเวลาไหนบ้างคะ
คุณผู้ชมได้ยินไหมว่า
ไม่มีวันละสามเม็ดนี่อยู่ไม่ได้นะ
เพราะว่าจะต้องเสพเช้าเที่ยงเย็น

ใช่ไม่ได้ทำงานทำการอะไรค่ะคุณผู้ชม
ประทีบบอกคุณหลุมใต้ถุนบ้านทำไมอะประทีป
ก็ข้างบนคนอยู่เยอะมีเด็กอยู่ด้วย
ก็ขุดหลุมไว้แหละมันเป็นส่วนตัวดิ
แล้วก็เดี๋ยวรอรับสมาชิกแก๊งยา
พอมาที่บ้านก็มาที่หลุมนี้ได้เลย
หลุมนี้มันมีมันมีรูเหมือนจากกุชชี่เลยนะดอม

แต่อันนี้ไม่มีน้ำหลุมแห้ง
แล้วเขาบอกว่าจริงเพิ่งขุด

เหรอ ใช่ดูจากโซเชียลมีเดียนี่แหละแล้วก็ขุดไว้
เบื้องต้นเนี่ยนะคะกู้ภัยก็เอาตัวประทีพเนี่ยนำส่ง

บำบัดรักษาตามขั้นตอนต่อไปนะคะ